ภาพที่จะให้ดูต่อไปนี้เนี่ยพี่ทั้งสองท่านเห็นหรือยัง
คือกรณีที่กล้องวงจรปิดนี่นะคะ
ติดอยู่ที่เสาเนี่ยเรียงกันเป็นตับเลย

นะคะแบบนั้นเลยค่ะคือเยอะมาก
หลายคนตั้งคำถามเฮ้ยต้องเยอะอะไรเบอร์นี้
เฮ้ยเนี่ยเยอะไหม

ไม่ใช่เสาเดียวเรียงกันเป็นต่ำแบบนี้
นับไปนับมาลองนับสิคะว่ากี่ตัว

นี่เราใจดีนับให้สิบสี่
ตัวบวกกับไฟส่องสว่างอีกสามตัว
ทำไมอะมันเกิดอะไรขึ้นคุณผู้ชมลองฟังนะครับ

เอาต้นเรื่องก่อนต้นเรื่องเนี่ยคือมาจากเพจเฟซบุ๊ก

เขาเอาภาพนี้มาโพสต์พร้อมกับข้อความแคปชั่นบอกว่า

เออซึ่งหลายคนที่ไปเห็นแล้วก็ตั้งคำถามแบบเดียวกัน

พิกัดนะคะถนนรังสิตบางบัวทองสาม
ก่อนถึงค่ายซ่อมสร้างค่ะคุณผู้ชม
นักข่าวไทยรัฐทีวีพอเห็นแบบนี้ลงพื้นที่ทันทีเลยนะคะ
ไปที่จุดเกิดเหตุจุดตรงนี้อยู่ที่ปฐุมธานีค่ะ
ไปพบว่ามันมีกล้องวงจรปิดนับสิบตัวจริงนะคะ
เราก็เลยเหลือบซ้ายมองขวาถามใครดีเนาะไปถามพี่วิน

บอกว่ากล้องวงจรปิดเนี่ยมีเจ้าหน้าที่มาติดไว้ประมาณหนึ่งสัปดาห์แล้ว
ข้อดีอันนี้พี่วินเขามองข้อดีก่อนเลย
ข้อดีก็คือเวลาเกิดอุบัติเหตุรถที่ไม่มีกล้องหน้ารถเนี่ย
ก็จะได้รู้ไงว่าคันไหนถูกคันไหนผิดนะคะ
เช่นเดียวกับประชาชนที่ผ่านเส้นนี้ก็บอกเหมือนพี่วินเลยเออเยอะดี
คือก่อนหน้านี้จำได้ไหมคะดัมมี่กล้อง ใช่อันนี้คือใช้ได้จริงนะคะ ชาวบ้าน อ๋อมีแต่กล้องเปล่าๆนะ
บอกว่าก็ดีนะเวลาชนกันต้องไม่ต้องมานั่งเถียงกันไงว่าใครถูกใครผิดนี่จับได้ทุกมุมเลยนะคะฟังเสียงพี่วินหน่อยค่ะ
ทีนี้มาดูตำรวจหน่อยว่าชี้แจงว่ายังไงค่ะ
พันธุ์ตำรวจเอกสุขสวัสดิ์ครูสิทธิผลนะคะ

ชี้แจงบอกว่าการติดตั้งกล้องวงจรปิดเยอะแบบนี้
เป็นส่วนหนึ่งของโครงการติดตั้งกล้องตรวจจับผู้ฝ่าฝืนสัญญาณไฟแดง
เพื่อเป็นการป้องปรามไม่ใช่ป้องกันนะคะ
เหมือนฉีดยาฉีดวัคซีนเป็นการป้องกันไม่ป้องกันไม่ได้นะ
นี่เป็นการป้องปรามว่าเออเวลาเห็นกล้องวงจรปิดแล้ว
ได้แบบเออระมัดระวังขับแบบเรียบร้อยมากขึ้นนะคะ
เพื่อเป็นการป้องปามอุบัติเหตุค่ะ
อันจะนำมาสู่ซึ่งความสูญเสียแก่ชีวิตแล้วก็ทรัพย์สินของประชาชนนะคะ
แล้วถามว่าทั้งหมดเนี่ยสิบสามตัวประกอบด้วยอะไรบ้างสองส่วนแบบนี้
หนึ่งกล้องในโครงการติดตั้งระบบตรวจจับผู้ขับขี่รถฝ่าฝืนสัญญาณไฟจราจร
ก็คือไฟแดงแบบอ่านป้ายทะเบียนอัตโนมัติจำนวนสามตัว
แล้วก็อีกสิบเอ็ดตัวคืออะไร
เป็นกล้องที่ใช้ทดสอบเพื่อพัฒนาระบบประมวลผลของกองบังคับการตำรวจทางหลวง
โดยกล้องแต่ละตัวมีคุณสมบัติคือแตกต่างกันตามรุ่น
แปลว่าต้องติดเยอะ

แต่ใครที่ผ่านไปผ่านมาแถวนั้นท่านไม่ต้องกังวลใจนะคะ
อาจจะบางคนแบบฉันทำผิดกฎจราจรแล้ว
กล้องจับได้แล้วไม่เป็นไรค่ะ
รองผู้การทางหลวงบอกว่ากล้องเหล่านี้เนี่ย
มาทดสอบไม่ได้นำภาพมาบังคับใช้ตามกฎหมาย
ทั้งสิบเอ็ดตัวเลยนะคะซึ่งทดสอบเนี่ย
ทดสอบเพียงสิบวันก็คือเริ่มตั้งแต่สิบสองสิงหา
เรื่อยไปจนถึงยี่สิบเอ็ดสิงหาคมนี้
และจะถอดออกคือ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมที่จะถึงนี้นะคะ
อืมคือแล้วกล้องแบบนี้นะเดี๋ยวนี้นะ
คือถ้าจะฝ่าไฟแดงนะยิ้มสวยรอเลยนะ
เพราะเวลากล้องมันจับภาพมันลึกได้ถึงคนขับเลย
นะฮะส่งไปที่บ้านรูปจะได้สวยที่ผมหยอกนะ
อย่าไปขับรถฝ่าไฟแดงไม่ดีฮะ